แล้วก็มีความเกี่ยวพันถึงฮ่องเต้ ซึ่งคุณอนันต์ชัยเนี่ยบอกว่าเป็นฮ่องเต้คนใหม่
ก็เปิดออกมาด้วย นะคะแล้วพูดถึงนะคะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ครับ
บิ๊กโจ๊กเนี่ยที่บอกว่ายังไม่ได้แต่งตั้งตนเองเป็นทนายความของคดีนี้
ทั้งที่ตามพฤติการก็คือการเข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องคดี
ไม่ว่าจะเป็นการค้นบ้านและลูกน้องแปดคนที่ถูกแจ้งข้อหา
ซึ่งแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ก็ชัดเจนอะมันมีความชัดเจนว่าผมเนี่ยให้ความช่วยเหลือในคดีแล้ว ครับ
แต่สาเหตุมันมาจากว่ามีคนหนึ่งบุคคลหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้สั่งห้ามให้ยุติเรื่องทั้งหมด
ทนายอนัญชัยยืนยันบอกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับบิ๊กโจ๊ก
แต่มันเกิดจากตรงนั้นแหละค่ะบิ๊กเซอร์ไพรส์เนี่ยมันมาจากตรงนั้นแหละที่มีคนในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยสั่งห้ามให้ยุติเรื่องทั้งหมด
ทนายบอกว่าถ้าวันนั้นนะผู้ใหญ่ที่อยู่ในรัฐบาลไม่โทรหาบิ๊กโจ๊กแล้วห้ามให้ตัวเองทำคดีต่อมันก็จะไม่ถึงวันนี้หรอก
มันจะไม่มีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นนี่คือปฐมบทนะคะและตอนนี้ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้ว คนก็สงสัยเอาพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วฮ่องเต้เป็นใครอะ อืม
เพราะว่าทนายอนันต์ชัยปูไว้บอกเป็นคนที่ทุกคนรู้จักอะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จากเดิมฮ่องเต้ก็ต้องคือบิ๊กโจ๊กถ้าถ้าความหมายตามนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้ฮ่องเต้คนใหม่นะทนายบอกว่าคือผู้ใหญ่ที่ จะมายื่นเปิดโปง super big surprise พอแถลงถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็คล้ายๆเออ
ไม่ได้มีคดีความหรือตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ถ้าวันนั้น ถ้าวันนั้นคุณไม่โทรมาหาบิ๊กโจ๊ก

เหตุการณ์วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น

เปลี่ยนจากสุรเชษฐ์หักพาน
เป็นผู้ใหญ่ที่จะมานี่แหละครับ
มีตั้งแต่หลายๆเรื่องนะครับโอเคนะครับ

นักข่าวกำลังจะแบบกำลังจะถามต่อถามต่อ

แล้วแล้วเก็ตเลยนะว่าเสรีไหนอะ

รีเดียว นะคะซึ่งในเวลาต่อมาก็ไม่ได้รอนานนะคะ นะครับ
เพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
นะคะในฐานะที่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ก็นี่แหละค่ะมาร่วมแถลงข่าวกับทนายอนัญชัยด้วย
เป็นการยื่นหนังสือกับปปชนะคะร้องทุกข์กล่าวโทษ
นายกรัฐมนตรีค่ะนะคุณเศรษฐาทวีสินนี่แหละนะคะ
ในฐานะประธานกตรแล้วก็กรรมการกตรเก้าคน
รวมกันไปหมดเลยก็คือมีสิบคนด้วยกัน
สิ่งที่เขามีการยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษก็คือ
การที่มีมติเห็นชอบแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่
ร้องที่ว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด
คือฟ้องนายกเพราะนายกเป็นประธานกตรใช่ไหม
แต่ว่าตัวของทางนายกเองเนี่ยงดออกเสียงนะในวันนั้นใช่ไหม อันนี้ก็มี
ประเด็นอันนี้ก็มีประเด็นนะซึ่งเนี่ยพลตำรวจเสรีเนี่ยที่สุดเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด งองูวงเล็บสี่เนี่ย
มีหลักการให้แต่งตั้งเนี่ยต้องคำนึงถึงความอาวุโสความรู้ความสามารถประกอบกัน
แต่ว่านายกกลับเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ซึ่งอาวุโสอย่างที่วันนั้นคุณกายบอกว่าคือลำดับที่สี่ ครับ
เสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์อาวุโสลำดับที่สี่
ให้ที่ประชุมกตรพิจารณาและกรรมการกตรทั้งเก้าก็ให้ความเห็นชอบ
เพราะฉะนั้นเห็นว่าการกระทำนี้เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

หากพบว่ากระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ปปชก็ต้องส่งให้สารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

แล้วถ้าผิดนะก็ต้องตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสิบปี

คือเรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
เคยเตือนคุณเศรษฐาไปแล้วหลายครั้งแต่ไม่ฟัง
แล้วผมจะมีไมตรีทำไม
ใช้คำถึงว่าคุณเป็นคนทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คุณเป็นคนเสนอถึงคุณงดออกเสียงแต่แค่เสนอเนี่ยก็ผิดแล้ว
เพราะถ้าไม่เสนอคนอื่นจะลงมติได้ยังไง

ไปฟังเสียงของท่านเสรีพิสุทธิ์กันหน่อยค่ะ

กลับปรากฏว่ากลายเป็นเสนอชื่อ
ผู้มีอาวุโสต่ำสุดคือคุณต่อศักดิ์นะครับ
เป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ
ซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าต้องการให้เป็นอิสระ
ไม่ให้ การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรต่างเหล่านี้นะ
เนี่ยนะมันมันเลยทำให้เกิดปัญหา
ว่าองค์กรตำรวจนะ ไม่สามารถบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง
ข้าราชการตำรวจก็ ไปมุ่งใช้รับใช้นักการเมืองนี่
รับใช้การเมืองเพื่อหวังให้ตัวเองได้มีตำแหน่งหน้าที่

อิทธิพลมันจะเกิดขึ้นการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเกิดขึ้น
นายกตรีจะมาเป็นประธานกรรมการข้าราชการตำรวจ นะ
เพราะว่าถ้านายกรรมตรีเข้ามาเป็นประธานข้าราชการตำรวจแล้วเนี่ย
ตำรวจจะถูกครอบงำโดยการเมือง
เพราะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ขึ้น
ก็ไม่จะไปเตะตัดขาไม่ต้องไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับการเมือง

ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ยืนยันว่าที่มายื่นฟ้องปปชเนี่ย
ทำเพื่อองค์กรตำรวจไม่ได้ทำเพื่อใครแล้วก็ไม่เกี่ยวกับพักนะ
เพราะว่าลาออกจากการเป็นสอสอแล้วแล้วก็คงไม่ทำให้พักร่วมรัฐบาลอึดอัด
แม้ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแต่ความเป็นพรรคนั้นมีความอิสระในการดำเนินการ
ขณะที่ทนายอนัญชัยก็บอกว่าหลังจากนี้ผมจะไปดำเนินการเรื่องของการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ก็จะฟ้องข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับผู้แต่งตั้ง เนื่องจากมีการเสนอแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ นี่ ค่ะ อืมนะครับ อะอันนี้เป็น big surprise